คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
นี่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะโวยวายบอกว่า
สุนัขของหอพักเนี่ยมันวิ่งตัดหน้า

จนทำให้รถจักรยานยนต์ฉันล้ม

ก็ไปเรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของหอพัก

งัดภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้เห็นเลยนะครับ

แต่ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจมาชนสุนัขเอง
หมามันก็ไม่ได้ไปอยู่กลางถนนนะพี่บุ๊ค

แต่เดี๋ยวต้องฟังผมเล่าก่อน

ในพื้นที่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ

แล้วก็เอะอะโวยวายกับเจ้าของหอพัก
ก็คือคุณสุประพามาประดิษฐ์อายุ สามสิบสอง ปี

เนี่ยโอ้โหฉันเจ็บตัวเลย

วิ่งมาตัดหน้ารถจักรยานยนต์ฉัน
รถฉันล้มกลางถนนเลยฟันหักเลย
เจ้าของหอพักก็เลยตกใจมากเลยฮะ
รีบคุณรีบให้คนหาอะไรมาก่อนรู้ไหม

เดี๋ยวเรียกรถพยาบาลอะไรก็ว่ากันไป
แต่จังหวะนั้นเจ้าของหอพักบอก
เดี๋ยวขอเปิดกล้องวงจรปิดดูหน่อยสิ

ไม่รู้ว่าใช่สุนัขของหอพักหรือเปล่า

หมาฉันนี่แหละแต่มันไม่ได้ไปตัดหน้าเธอ
พี่ขี่มาชนหมาหนูเองนี่นะ พี่

จากนั้นพี่อาจจะเสียหลักหรือยังไงก็ตาม

พี่มาโทษหมาหนูได้ไงอะ เออนะครับ

ก็เลยบอกอ๋อละละละละละละ

สรุปคือยังไงกันแน่เนี่ย

ทีนี้ถามว่าฟันหักกี่ซี่นะครับ

นี่ แบร์มือ

แต่จริงมันคือฟันปลอม
ฟันปลอมฟันพลาสติก
เหมือนติดอุปกรณ์เหล็กดัดฟัน

ถ้าอย่างนั้นก็เอาเม็ดเอาเม็ดยาพาราเนี่ยนะ
เสียบแทนฟันปลอมเข้าไป ใช่อุดแทนฟันอย่างเงี้ย

แล้วก็ฝนจะตกแล้วเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวงงไปหมดอะไม่ใช่พี่บุ๊กเล่างงนะคุณผู้ชม
แต่คือเหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนเนี่ยเสื้อส้มโอรสชมพูอะไรคนนี้

งงกว่าพวกเรารู้ไหมเจ้าของหอพัก
ซึ่งเป็นเจ้าของหมาบอกเอ๊ะยังไงกันแน่ตกลงยังไงกันแน่
ทีนี้ก็เช็คกล้องวงจรปิดดูมันก็เห็นชัดเจนนะคุณ
แล้วรถมอเตอร์ไซคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คล้ายกับแบบว่าจงใจมาก่อเหตุแบบนี้เพื่อจะเรียกค่าเสียหายหรือเปล่า
นี่ไงถ้าสมมตินะเกิดเขาไม่มีหลักฐานแบบนี้พี่บุ๊คว่าไงอะ

แล้วเจ้าของหอก็อารามตกใจอุ้ยหล่อฟันหักเหรอ
เอาเงินไปไปทำฟันเอาให้จ่ายตังค์ไปเอาห้าพันหมื่นนึงอะไรแบบนี้
ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดเราก็ไม่รู้เลยเนอะ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องฟังความสองด้านจริง
ผมก็อยากฟังความจากผู้หญิงเสื้อโอรสคนนี้นะ
หรือว่าข้างหน้าปูนมันแบบแหว่ง

แล้วก็จังหวะนั้นตามันเหลือไปเห็นหมา

เธอก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาในการไปหลอกเอาเงินค่าเสียหายหรอก

โอเคก็ยินดีที่จะรับฟังอะนะคะเออ ครับ